ท่านผู้ชมครับวันนี้มีชาวบ้านชุมชนริมคลองนะครับ
ที่เขาก็รักคุณเชอรี่มาก
เพราะว่าชาวบ้านย่านนี้เนี่ยโอ้โหเขาก็ลำบาก
ที่พกที่พักที่อยู่อาศัยก็มีโครงการในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ขึ้นของการเคหะใช่ไหม
แล้วทีนี้คุณเชอรี่ก็ไปเป็นที่ปรึกษาโครงการ

เพราะคุณเชอรี่เขาเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาด้านก่อสร้างอะไรพวกนี้
อะไรไม่พอก็เอาออกเงินซื้อมาให้ก่อน
ใช่ออกเงินให้ก่อนซื้อมาให้ก่อนช่วยเหลือคนในชุมชนนะคะ
ซึ่งไม่มีใครทำแน่คือถ้าจะให้แบบผู้รับเหมานักธุรกิจที่แบบออกเงินก่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเงินได้มาค่อยมาคืนเนี่ยนี่คุณเชอรี่ก็ทำให้
จนสร้างเสร็จชาวบ้านได้อยู่กัน แล้วก็มาทราบข่าวว่าคุณเชอรี่ถูกไนโก้ ฆ่าจนตายเนี่ยนะ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเห็นไนโก้มาตลอดเวลามาไซส์งานมากับคุณเชอรี่เนี่ย
ไม่เคยไว้ใจเลยไม่เคยไว้ใจเลยนะแต่เขาตามคดีตลอดนะครับตามที่สนโชคชัย
กระทั่งตำรวจสามารถ จับตัวคนร้ายได้ทางกัมพูชาจับได้แล้วก็ส่งตัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้ตัวแทนชาวบ้านก็เลยเดินทางไปที่สนโชคชัย
แต่ว่าเพราะเอิญวันนี้ท่านไม่ได้ มาทำงานท่านไม่ได้เข้าเวร
นะครับก็เลยนัดหมายกันใหม่จะมาพรุ่งนี้ตอนสิบนาฬิกาแทนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชูภูมิกับการสนโชคชัย
กับชุดสืบสวนวันนี้ยังไม่ได้เข้ามาที่สอนอก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับ
แต่ว่าทางชาวบ้านที่เดินทางไปนะครับได้ให้สัมภาษณ์
ถึงประเด็นเรื่องการจับกลุ่มไนโก้ผู้ต้องหา
บอกว่าทุกคนในชุมชนรู้สึกดีใจมาก
ที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวไนโก้มาได้
ก็ยอมรับว่าเดิมเนี่ยหากวันที่สามกันยายนนี้
ยังไม่สามารถตามจับกลุ่มตัวไนโก้ได้
ชาวบ้านก็เตรียมจะเดินทางไปที่กองปราบรามนะ
เพื่อให้ทางตำรวจกองปราบช่วยในการติดตามจับกลุ่มตัวไนโก้อีกทางหนึ่ง
แต่เมื่อตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ชาวบ้านก็เลยอยากจะมาขอบคุณที่สามารถดำเนินคดีกับไนโก้ได้
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจสนโชคชัยดำเนินคดีกับไนโก้
เอาแบบให้หนักสุดถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
สิ่งที่ชาวบ้านบอกว่าไม่พอใจมากแล้วก็ไม่เห็นด้วยเลยก็คือ
การที่ไนโก้เนี่ยได้ให้การออกมาสองเรื่องด้วยกัน
หนึ่งก็คือเรื่องที่ไนโก้พูดเข้าข้างตัวเองจนดูดี
แล้วก็ทำให้ไฮโซเชอรี่เหมือนกับว่าเป็นคนเริ่มเหตุการณ์ทั้งหมด
นำไปสู่การทำร้ายแล้วก็เสียชีวิต
นางสาวเพลินพิษสุรสิน ยอมรับว่า คุณเชอรี่ มีนิสัยเหมือนผู้ชาย
ซึ่งก็เป็นบุคลิกธรรมดาของคนที่ต้องทำงานเป็นหัวหน้าคน
ส่วนเรื่องการขึ้นเสียงหรือว่าอารมณ์หงุดหงิดง่ายนั้นเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าคุณเชอรี่เป็นคนมองโลกในแง่ดี
เป็นคนใช้เหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา
ส่วนเรื่องปมก่อเหตุทุกคนนะครับชาวบ้านที่เคยสัมผัสเคยใกล้ชิดกับคุณเชอรี่
มั่นใจว่าไนโก้พูดเอาความดีเข้าตัวเพราะลักษณะเพราะลักษณะนิสัยของไนโก้
มีหลายคนที่สังเกตได้จากตัวไนโก้ก็คือไนโก้ไม่ได้รักไฮโซเชอรี่จริง
เข้ามาผัวพันกับไฮโซเชอรี่ก็เพื่อหวังผลประโยชน์ทางธุรกิจเท่านั้น
ในสิ่งที่รู้จักส่วนตัวกับเชอรี่กันนะคะชาวบ้านก็จะบอกว่าไม่ใช่เลย
กับที่เขาให้ข่าวมานะคะถ้าสำนึกผิดจริงจริงแล้วอะคุณคนอันดับแรกที่สมควรจะทำเนี่ย
คุณแจ้งรถพยาบาลหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ของโรงแรมก่อนดีกว่าไหม
แต่ในขณะนั้นน่ะชาวบ้านพูดกันเลยว่าขณะนั้นน่ะคุณน่ะได้กว่าทรัพย์สินของของคุณเชอรี่ทั้งหมดที่มีอยู่ในห้องนั้นเนี่ยคุณเอาไปอะ
อันนี้มันไม่ใช่เจตนาของคนที่สำนึก คุณเชอรี่เป็นคนก้าวร้าวไหมไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวค่ะ
โกรธแค้นมากอะค่ะยิ่งเนี่ยแล้วที่เราจะมาให้กำลังใจที่สนโชคชัยเนี่ยคือการดำเนินคดีอะ ก็อยากให้ถึงที่สุดนะคะ

ก็คือประเด็นแรกนะคะที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่พอใจ

ทำให้เหมือนคุณเชอรี่เป็นคนเริ่มเหตุการณ์ทั้งหมด
แต่มีอีกหนึ่งประเด็นที่คนในชุมชนเขาบอกว่า

ก็คือเรื่องของการทำแผนแล้วก็ฝากขังไนโก้ผู้ต้องหา

ตอนแรกจะทำแผนสายเลื่อนมาเช้าเลย

คือเหมือนกับตำรวจเขาบอกว่าถ้าบอกเวลาที่แน่ชัดเนี่ย
การทำแผนอาจจะวุ่นหน่อย
ชาวบ้านคงไปกันเยอะไงอาจจะมีการรุมประชาธรรม
ตำรวจอาจจะไม่สามารถทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้
ก็คือเลื่อนเวลามาเช้าตรู่เลยนะคะ

ใช่คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเตรียมจะไปเป็นร้อยอะ

ตอนนี้ไนโก้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีญาติเดินทางไปยื่นหลักทรัพย
หรือคำร้องเพื่อขอประกันตัว
หรือว่าขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใดนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำอยู่ค่ะ
ก็ต้องสอบเส้นทางการเงินของไนโก้ต่อด้วยนะ
เพราะว่าเจ้าตัวเขาก็อ้างว่า
เงินทองที่เขาใช้ช่วงหลบหนีก็เป็นของเขาเองใช่ไหม